กระแสของนักกีฬาลูกครึ่งในบ้านเราได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็มีนักกีฬาเทนนิสที่เป็นลูกครึ่งไทยออสเตรเลียนะครับ
แล้วก็สามารถที่จะมีส่วนสำคัญในการทำให้ทีมไทยเนี่ย
คว้าเหรียญทองแดงในประเภทชายคู่น่าเสียดายนะครับ
เราตกรอบรองชนะเลิศไปก็ทำได้เพียงแค่เหรียญทองแดง
แต่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมกับการมาเล่นทีมชาติครั้งแรกของเขานะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลครับ
หลังจากที่เดินทางมาแข่งขันเอเชียนเกมครั้งแรกเท่านั้นนะครับ
ที่มาแข่งขันเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง เป็นครั้งแรก พร้อมเฉิดฉายคว้ามาได้หนึ่งเหรียญทองแดง
เพราะอยากหาอะไรทำหลังโรงเรียนกับเพื่อนจนได้เล่นเทนนิสตามเพื่อน
ผมเริ่มเล่นเพราะเพื่อนครับ ผมอยากทำอะไรหลังโรงเรียนผมก็ เลยทำเล่นตามเพื่อนครับ
เอ่อผมก็คิดว่าก็ ทุกอย่างครับแกเสิร์ฟดีขึ้น return แล้วก็การตีให้ลงมากขึ้นครับ
ผมก็อยากได้ top ร้อยครับในเดี่ยวแล้วก็ถ้าคู่ได้ก็เอาคู่ด้วยครับ
มองว่าตัวเขายังมีจุดที่ต้องแก้ไขหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของการรับเสิร์ฟ
ชื่นชอบภราดรศรีชาพันธ์กับดนัยอุดมโชค พร้อมนำสไตล์การเล่นของสองตำนานเทนนิสไทยมาปรับใช้
ผมคิดว่าเขาเสิร์ฟหนักมาก่อน แล้วก็ด้านในก็ความเร็วกับเท้า ขอบคุณที่เชียร์ผมและก็ สู้ๆครับ
วงการเทนนิสไทยยังตามหาดาวดวงใหม่ที่จะขึ้นมาเหมือนภารดรศรีชาพันธ์
วรชิตวงทองถ่ายภาพ ธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุล รายงานจากเมืองหางโจวประเทศจีน